ภาพอีกแล้ว เกิดเหตุนะคะคนห่วงภรรยาเกิดขึ้นค่ะ อีกแล้ว
ตรงแต่แฟนเขาสวยนะ จริงนะคะพี่เอ๋พรทิพย์เนี่ยแหละค่ะ
มีโอกาสไปเที่ยวทะเลทั้งทีค่ะแน่นอนไปทะเลนะคะ

ก็ต้องถ่ายรูปลงโซเชียลอวดหุ่นปังกันบ้างล่ะค่ะ

จริงนะคะอย่างชุดนี้คุณผู้ชมโอ้โหสีเขียวมะนาว
ตัดผิวเลยอะเออนะคะ
แต่งานนี้นะคะมีคนออกอาการหวงหนักมากค่ะ

เมื่อเห็นเมียสุดที่รักนะคะนุ่งน้อยห่มน้อยถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
เขาถึงขั้นบ่นนะคะบ่นแบบนี้เลยค่ะ

ทำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะรูปคู่แท้นะคะ
แหมเซ็นเซอร์ซะพี่ป๋อ
นี่ค่ะแต่งเอารูปอีโมติคอนมาแปะไว้นะคะ
เขียนแคปชั่นร่ายยาวประมาณว่าชอบกันจริง
เราก็แต่งตัวสมิทชิดเจียวนะคะ
ส่วนคุณนายนี่นับวันชุดแต่งชุดว่ายน้ำยิ่งเล็กลงไปเรื่อย
ใส่ชุดว่ายน้ำแต่น้ำไม่เคยเล่นเลยนะถ่ายแต่รูปรูป
มันเป็นธรรมดาดิฉันเข้าใจ
กลัวโดนเมนด่าก็เพิ่มนิดนึงก็รักแหละรักเลยบ่น
แฮชแท็กรักก็ห่วงนิดนึงนะ
เดี๋ยวนี้ชุดว่ายน้ำก็เว้าสูงถึงจักรแร้แล้ว
ขอปิดหน่อยนะจุดนี่ด้วยหัวใจนะจ๊
จักรแลไหมล่ะพ่อใจเย็นนะ

ด้วยความที่พี่เอ๋เนี่ยได้รูปสวยมาเธอก็ลงรูปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ

พื้นที่นี้ไม่มีที่เหลือให้สติ๊กเกอร์หัวใจมาปิดแล้วจ้า

แต่สุดท้ายคุณผู้ชมพอดิฉันเหลือไปดูไอจีของพี่ป๋อค่ะ

แต่งรูปเมียใหม่ให้หมดเลยนะคะ
เรียกว่าบทบังความเซ็กซี่ของพี่เอ๋หมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าชุดน่ะให้มันเว้าน้อยหน่อยนะคะ

นี่ฉันนึกว่าเป็นพ่อเออนะคะ
เว้าหน้าเว้าหลังวุ่นวายไปหมดเนี่ยค่ะ

แล้วคนที่ไม่ใช่เราเขาจะคิดไปถึงไหน

แค่หน่วงหัวใจใส่ได้

เราก็ขยันปิดเมียมันก็ขยันลงค่ะ
เรียกได้ว่านะคะยกตำแหน่งคนห่วงภรรยาให้กับพี่ป๋อนัทธวุฒิ
สะกิดใจ เอาไปเลยจ้า สุดยอด

แหมแฟนเขาสวยมันก็ต้องห่วงกันบ้างนิดหน่อยนะนะคะ